อยากเอาอุ้มไว้ด้วยนะ

ไอ้เงียนไอ้เงียน

หวังทุกคนเข้ามาไอ้ทุกวัน

ไอ้ทุกวันไอ้ทุกวัน
ไอ้เงียนไอ้ทุกวัน

ไอ้ทุกวันต้องการอะไร

โปรดติดตามตอนต่อไป